คุณผู้ชมจำเรื่องของนายเคนได้ไหมนายเคนสมควรพันธ์สะอาด
ที่เล่าให้ฟังว่า โดนลากจากวงข้าวไป โดนลากไปยิง
แล้วเขาก็เสียชีวิตค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
มาเปิดเผยให้ฟังว่าตอนนี้เท่าที่ทำได้คือ
รอรอการส่งตัวลูกชายเนี่ยกลับมาประเทศไทย
จะได้มาประกอบพิธีทางศาสนา
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับ

เมื่อวันเสาร์ได้คุยกับลูกชายนะ
ตอนนั้นที่เคนยังมีชีวิตอยู่
บอกไว้อย่างนี้ เหมือนให้แม่ทำใจไว้ก่อนเลย
เพราะรู้ว่าเหตุการณ์ร้ายมันอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงครับ
ส่วนตอนนี้ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน
ลงไปถึงที่ครอบครัวของคุณเคนเขาแล้วครับ
มีทั้งกรมจัดหางานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด
แล้วก็มีสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมีประกันสังคมมีพมจังหวัด
แล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกาลสินก็ไปเยี่ยมครับ
เยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ของนายเคนสมควรครับ
ที่บ้านหนองแวงใต้อำเภอเมืองกาลสินเลย
ไปให้กำลังใจคุณพ่อกระบวนและคุณแม่หนูพาครับ
คุณพ่อและคุณแม่ของในเคนเขา
ในเคนเนี่ยไปทำงานในสวนกล้วยที่อิสราเอล
แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งสิทธิประโยชน์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทราบ
คุณแม่หนูพาเนี่ยกอดรูปลูกชายนะ
ตอนที่ลูกชายก็คือคุณเคนเนี่ยเป็นทหารโอ้โหกอดรูปไว้แน่นเลย ครับ
คุณแม่เปิดเผยว่าเช้าวันอาทิตย์วันอาทิตย์น่ะ
ลูกสาวคนโตโทรมาบอกแม่ว่าน้องเคนเสียชีวิตแล้วนะแม่
นอกจากนี้ครับก็ส่งภาพลูกชายมาให้ดูเพื่อยืนยันครับ
พอคุณพ่อคุณแม่ได้เห็นภาพเคน
จำได้เลยจำกางเกงขาสั้นที่ลูกชายใส่
ในวันที่วิดีโอคอลคุยเมื่อวันก่อนได้เลยครับ
คุณพ่อคุณแม่ใจแทบสลายไม่คิดว่าต้องมาเห็นลูกชาย

ก่อนหน้าวันอาทิตย์เนี่ยก็คือวันเสาร์
ตอนเที่ยงตามเวลาไทยนะคุณผู้ชม
ซึ่งเท่ากับแปดโมงเช้าของเวลาอิสราเอล
คุณแม่ยังได้คุยกับลูกชายอยู่เลย
ลูกเคนเนี่ยวีดีโอคอลมาบอกว่าแม่ เคนไม่สบายนะ
และที่ อิสราเอลเนี่ยเขามีสู้รบ กันได้เฮ็ดหยังครับ ว้าย
คุณแม่บอกตอนคุยเนี่ยยังได้ยินเสียงปืนปั้ง
เสียงระเบิดระเบิดนะ คลอมาข้างหลังเนี่ย

แล้วลูกเคนก็พูดกับแม่ว่าแม่ทำใจนะแม่

เคนไม่เคยพูดกับแม่มาก่อน
แม่ก็เลยบอกให้เคนระวังตัวให้ดีนะ
เอาสร้อยพระอะไรมาสวมใส่ไว้นะ
แล้วก็บอกว่าเคนถ้าเป็นไปได้ลูกกลับบ้านเถอะกลับทันทีเลยนะ
ถ้าทางการไทยให้เดินทางกลับไทยได้เนี่ย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินส่งมาให้พ่อแม่แล้ว
กลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า มาหากินตามประสาคนบ้านนอกดีกว่า
อันนี้ที่แม่บอกนะ แม่ไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรเลย
ขอแค่เคนเนี่ยกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งการพูดครั้งนั้นเนี่ย แม่ก็รู้สึกลึกๆเหมือนเป็นการสั่งลาไปแล้ว
แล้วลูกชายก็ขอตัวเข้าไปหลบในห้องนอนครับ
ฟังคุณพ่อกระบวนและคุณแม่หนูพาครับ
ทำใจในเด้อเว้านำแม่จังสิล่ะ ทำใจอีหยังแต่หานบ่มีบ่มีอยู่แม่แต่หานกับปิวขึ้นฟ้าเบิดแล้วว่าซั่นเขา
จับเกียร์แม่รักแม่รักแม่

โอ้โหคุณผู้ชมจินตนาการไม่ออกเลยว่า
คนเป็นพ่อเป็นแม่ได้ยินลูกชายพูดแบบนั้น
แล้วไม่รู้ว่านั่นคือสายสุดท้ายที่ได้คุยกัน
ทางครอบครัวครับก็อยากจะนำศพของคุณเคนลูกชาย
กลับมาทำพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดต่อไป
แล้วก็ตอนนี้หลายหน่วยงานนะก็เข้าไป
ยื่นมือให้ความช่วยเหลือแล้วก็ประสานงานให้แล้วด้วยครับ